เมื่อวานก็นำเสนอคลิปที่เป็นที่วิพักษ์วิจารณ์บนโลกโซเชียล
หญิงสาวที่ถูกแฟนของผู้ชายที่ไปอยู่ด้วยกันในห้องเนี่ย

เมื่อวานนี้โอ้โหมีเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่ง
เขาพาดหัวเลยว่าสาวไซไลน์อายจัด
โดนถ่ายคลิปประจานพบเป็นศพกระโดดตึก
โอ้โห คนกดไลค์เออไม่ใช่กดใช้สิ
กดเข้าไปดูนะคะแล้วก็กดแชร์กันเยอะเลยสำหรับเหตุการณ์นี้นะคะ
ผู้คนในโลกออนไลน์ค่ะเขาแชร์ลิงก์นี้กัน
อ้างว่ามาจากเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ด้วยนะคะ
ข่าวนี้เผยแพร่ออกไปสร้างความสับสนให้กับผู้คนอย่างมาก
หลายคนก็เฮ้ยเรื่องจริงหรือเปล่าคือพอเป็นกระแสแบบนี้มาพาดหัวคนคลิกเข้าไปดูเยอะจริงๆนะคะ ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลได้ตรวจสอบลิงก์ข่าวที่แชร์กันอยู่พบว่าไม่ใช่เรื่องจริงเลยค่ะคุณผู้ชม
เนื่องจากมีผู้ไม่หวังดีนะคะปลอมเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์
นำภาพข่าวจากเหตุการณ์อื่นซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว
ไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาต
อกจากนี้ก็ยังแต่งเรื่องเผยแพร่ข้อมูลเท็จ
จนทำให้สังคมสับสนนะคะ
ถ้าเห็นเว็บไซต์ไทยรัฐปลอม ควรหลีกเลี่ยงการเข้าไปชม
เพื่อป้องกันการถูกดักรหัสผ่านหรือว่าไวรัสที่อาจแฝงมาได้
รวมไปถึงเราจะไม่สนับสนุนการแชร์ข่าวปลอมแบบนี้
เพื่อที่เขาจะได้ค่าโฆษณานะคะต้องระมัดระวังให้ดี
วิธีเช็คคือไทยรัฐเนี่ยโดนปลอมบ่อยมากบ่อยค่อนข้างถี่เลย
เช็คก่อนแชร์ จุดสังเกตว่าไทยรัฐออนไลน์ของแท้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ลักษณะของการพาดหัวข่าว
ก็จะต้องใช้ฟอนต์อักษรที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยรัฐเท่านั้นนะคะ
ภาพข่าวจะอยู่ใต้หลักกฎหมายแล้วก็จัญญบันสื่อ
เนื้อหามีความถูกต้องแล้วก็ใช้คำที่เหมาะสมนะคะ
ซึ่งแตกต่างจากเว็บไซต์ปลอมที่จะลงภาพข่าวที่ไม่มีการเซ็นเซอร์
เบลอภาพศพหรือว่าผู้เสียหายนะคะ
ง่ายสุดว่า no ถ้าไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไทยรัฐออนไลน์แน่นอนนะคะ
นอกจากนี้นายโกศลกรเจิมค่ะ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างบริบูรณ์พัทยา
ก็ถูกคนทำเว็บปลอมนำภาพถ่ายตอนนั่งชี้ศพไปผูกโยง

เขาก็ได้เข้าแจ้งความเช่นเดียวกันนะคะ
ซึ่งนายโกศลก็ระบุว่าได้เข้าแจ้งความ
เพื่อลงบันทึกประจำวันไว้กับตำรวจโรงพักเมืองพัทยา
กรณีที่เว็บไซต์นี้แหละนำภาพที่ตัวเองนั่งชี้ศพผู้เสียชีวิต
กุข่าวที่ไม่เป็นความจริงทำให้เสียหาย
ก็เลยแจ้งความไว้เป็นหลักฐานค่ะ